ใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน

กู้ง่ายไว้ใจเรา
ร้องได้

อายุ สิบสาม ปี เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง โรงเรียนวัดโคกยางครับ
ตอนนี้ผมอยู่อำเภอนาคลองจังหวัดกระบี่ครับ
ทุกวันนี้ผมมีอาชีพรับจ้างคนที่มีสวนยางเก็บขี้ยางครับ
เวลาผมต้องไปเก็บขี้ยางนะครับ ต้องตื่นตีสามครับ
แล้วก็ไปถึงสวนยางตีสี่ครับ
เก็บจนถึงตีเจ็ดแล้วก็กลับบ้านแล้วก็มาแต่งตัวไปโรงเรียนครับ
ว่าหนักครับแต่ว่าอยากทำครับเพราะว่าอยากได้เงินไปใช้จ่ายที่โรงเรียนครับ
ได้เงินก็บางครั้งครั้งละหนึ่งร้อยก็ถ้าพิเศษก็หนึ่งร้อยห้าสิบครับ
สาเหตุที่ผมอยากทำงานนะครับ เพราะว่าผมอยากมีเงินให้ป้ากับลุงใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟครับ
เพราะว่าผมมาอาศัยบ้านลุงกับป้า ผมก็เลยอยากช่วยครับ
ผมกับป้าแล้วก็ลุงไม่ได้เป็นญาติพี่น้องอะไรกันเลยครับ
แต่ว่าป้ากับลุงอยากดูแลเลี้ยงผมครับ
ป้ากับลุงสงสารผมครับ เพราะว่าผมไม่มีพ่อแม่ครับ
พ่อแม่ผมแยกทางกันเมื่อสี่ปีที่แล้วครับ
มีอยู่วันหนึ่งผมตื่นมาแล้วผมก็ไม่เห็นแม่
ผมเลยถามพ่อครับว่าแม่ไปไหน พ่อก็เลยบอกว่า พ่อกับแม่เลิกกันแล้วครับ
ก็รู้สึกเสียใจครับก็เป็นห่วงแม่ครับ
เพราะว่าแม่ก็เป็นหลายโรคอยู่เหมือนกันครับ
ไทรอยด์เบาหวาน หอบ ความดันครับ แล้วก็โรคหัวใจด้วยครับ
ที่เป็นห่วงแม่นะครับเพราะว่าผมกลัวว่าแม่จะไม่มียากินครับ
แม่ก็ไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไหร่ครับ แล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้ครับ
คือตอนนั้นสถานการณ์ที่บ้านผมแย่มากเลยครับ
พ่อของผมเมาหนักมากครับ งานก็ไม่มีทำครับ
บังเอิญลุงมาหาผมที่บ้านพอดีครับ
ก็ลุงได้รู้ว่าพ่อกับแม่ผมแยกทางกัน แล้วก็ลุงก็ชวนผมไปอยู่ด้วยครับ
วันที่พ่อกับแม่เขาเลิกกันนะครับพอดีผมไปบ้านเขาพอดี
ผมเห็นน้องพีร้องไห้นะผมก็สงสารไม่รู้ยังไง
ผมจำเป็นก็ต้องเอามาเพราะมันไม่มีใครเลี้ยงดูมันเลย
จริงๆคือว่าพ่อเขาไม่ไหวอยู่แล้วเพราะว่าเขาเมาเมามาก
ผมก็เลยบอกพ่อเขาว่าถ้าว่ามันกลับตัวได้เมื่อไหร่
ว่าเลิกเล่าได้เมื่อไหร่นะผมว่าผมอยากจะ เอาลูกกลับคืนให้
ตอนนั้นเราคิดว่าให้พ่อตั้งตัวได้ก่อน
เพราะว่าผมก็ไม่อยากเป็นภาระของพ่อครับ
แล้วผมก็มาอยู่กับลุงครับลุงกับป้าก็ใจดีกับผมมากครับ
อยู่ดูแลผมจนกระทั่งถึงตอนนี้ครับ
สงสาร สงสารเขาสงสารแบบว่า ความเป็นอยู่
ถ้ามาอยู่กับพ่อเขาเนี่ยความเป็นอยู่ไม่รู้จะอยู่ยังไง
ใครเป็นดูแลใครจะสั่งสอนมันอยู่แคมป์คนงานมันจะลำบาก
และทีนี้การศึกษาก็ห่างไกลแต่อยู่ที่นี่อยู่กับป้า
อยู่ใกล้โรงเรียนด้วยประมาณสองกิโลกว่าๆเอง

เวลาปิดเทอมนี่ผมก็ต้องส่งน้องพีนี่ไปอยู่กับพ่อเขา
เพราะว่าจะให้เขาดูแลพ่อเขาด้วยเพราะว่าอยากจะให้รู้ว่าพ่อเขาลำบากแค่ไหน
ไม่อยากจะให้ลูกกับพ่อเขานี่ห่างกันมากเพราะเวลากลับไปอยู่ด้วยกันจริงๆ
แล้วมันจะ อยากให้ความใกล้ชิดมันเกิดขึ้นตอนนี้พ่อก็ยังพอ พอไปได้อยู่นะ
ถ้าเกิดพ่อเขาไปไม่ได้ก็ต้องลูกเขาก็ต้องเลี้ยงดู
ผมก็คิดว่าไอ้เด็กคนนี้มันโตขึ้นนะมันน่าจะเลี้ยงดูพ่อมันได้
พ่อพ่อมันก็ไม่มีใครแล้วพ่อทั้งพ่อทั้งแม่ทั้ง ทั้งต่างจังหวัดก็ตายหมดเลย
น้องพีเป็นคนนิสัยที่ว่าเรียบๆนะไม่เกเรพูดอะไรมันก็ฟัง
พี่อะช่วยทำงานบ้านมีช่วยกวาดขยะล้างจานแล้วก็เสียบหม้อหุงข้าว
ทำสามอย่างนี้ทุกวันเป็นประจำ
ขอบคุณป้านะครับที่ว่าคอยดูแลผมแล้วก็สั่งสอนให้ผมเป็นคนดีครับ ค่ะ
ขอบคุณลุงนะครับที่คอยสั่งสอนผมแล้วก็คอยให้ผมได้ทำนู่นทำนี่
ให้ผมได้พึงตัวเองเป็นครับ
ผมอยากได้เงินเป็นทุนการศึกษาครับ
เพราะว่าผมอยากช่วยแบ่งเบาภาระของคุณป้าแล้วก็คุณลุงครับ
ถ้าผมมีเงินสักก้อนหนึ่งผมก็อยากเก็บไว้ภายหน้าครับ
ไว้เลี้ยงดูพ่อกับแม่ครับ
แล้วเราก็จะได้กินข้าวรวมโต๊ะกัน
ครับ อยากให้พ่อกับแม่กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมนะครับ
มาพบกับน้องเขาเลยนะครับน้องพีครับเด็กชายผู้มีฝัน
รอวันพ่อเลิกเล่าเชิญครับ
เชิญเลยครับ นี่ครับลูกมามา

ตรงกลางนี้มาสวัสดีกันอีกทีหนึ่งเป็นเรื่องเวลา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
วันนี้มากับคุณลุง ลุงครับ
ตอนนี้ก็เหมือนเป็นพ่อเราอีกคนนึงแหละคุณลุงชื่ออะไร
ชื่อลุงปุ๊ครับคุณลุงปุ๊นะครับ

คุณลุงปุ๊นี่เป็นเพื่อนกับคุณพ่อ

เราเคยเห็นคุณลุงปุ๊มาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะครับว่าเป็นเพื่อนกับคุณพ่อเรา

มาอยู่กับคุณลุงปุ๊เนี่ยไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่กี่ปีแล้ว

ปีมาอยู่กับลุงปุ๊เจอพ่อเจอแม่บ้างไหมลูก
เจอเจอหน้าพ่อครับแต่ว่าหน้าแม่ไม่ได้เจอเลยครับตั้งแต่ที่แยกทางกันครับ
อยู่ดีคุณแม่ก็ออกไปจากบ้านแล้วก็ไม่เจอกันอีกเลย

แล้วพีเจอพ่อเวลาเจอพ่อเจอที่ไหนลูก
เจอที่ทำงานครับส่วนมากจะไปที่ทำงานพ่อครับ
พี่ห่วงอะไรคุณพ่อคุณแม่ลูก
ห่วงพ่อครับเพราะว่าพ่อเป็นคนกินเหล้าหนักมากครับแต่เรื่องทำงานทำดีมากครับส่วนแม่ก็ห่วงเป็นเรื่องโรคครับเพราะว่าแม่ผมมีโรคประจำตัวหลายโรคครับ
พ่อกับแม่เลิกกันแล้วพี่รู้สึกยังไง
รู้สึกเสียใจครับที่ว่าไม่ได้ ไม่ได้บอกลากันก่อน พอผมตื่นมา ผมก็ไม่เห็นแม่แล้วครับ
ก็ต้องสู้กันต่อไป

มาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเราเคยดูอยู่ไหม

แล้วเรามาเป็นนักสู้ชีวิตเราได้มาอยู่ในทีวีแล้ว
ก็ต้องถามเหมือนกับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ
รายการของเรามีทุนให้กับนักสู้ชีวิตเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตสูงสุดนะครับ
บาทแล้วพีล่ะครับ
ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ สี่หมื่นบาทครับ สี่หมื่นบาท สี่หมื่นบาทนะครับก็คือร้องเพลงให้ได้สามเพลง
เรามีตัวช่วยให้สามตัวช่วยด้วยครับ

นะครับเพราะว่ารายการของเราหมดเวลาลง

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
แล้วก็จบรายการเราเปิดค้างไว้เลยนะครับ
ดูกันต่อเลยค่ะคุณเอชายารออยู่นะคะ

เป็นกำลังใจให้กับผู้สู้ชีวิตทุกท่านเลยค่ะทางไทยรัฐทีวีค่ะ
ครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก็คือผมบอกว่าพี่ไปอยู่กับลุง

เพราะว่ามันไม่มีสภาพในการที่ว่าจะเลี้ยง
รู้สึกยังไงณตอนนั้นอายุเก้าขวบลูก
เสียใจครับที่ไม่ได้อยู่กับพ่อ
แต่ว่าผมก็ต้องไปอะครับเพราะว่า
ผมอยากแบ่งเบาภาระพ่อไม่อยากเป็นภาระพ่อครับ

คิดถึงครับคิดถึงทั้งพ่อแล้วก็ทั้งแม่เลยครับ
อยากให้เขามากลับมาคืนดีกันครับ
สิ่งที่พี่อยากได้คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่ กลับมาดีกัน

เราคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม?